มาดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นเรื่องหมางใจกันนะคะ
ระหว่างแม่ค้านะคะร้านชำกับเพื่อนบ้านค่ะ
ระหว่างที่เพื่อนบ้านเนี่ยมาซื้อของนะคะพอหันหลังกลับเท่านั้นเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าเพื่อนบ้านคนนี้ค่ะก็เอาขวดเบียร์ตีแม่ค้าจนหงายหลังค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะยังมีเสียงด่าทอเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ยเหมือนกับจะปกติดีก็มาซื้อขายของกันปกติค่ะ
พอขายของเสร็จแม่ค้ากำลังจะหันหลังเดินเข้าร้าน
ปรากฏว่าคุณพี่เสื้อฟ้าคนนี้ค่ะ

มาด้วยก็ควักขึ้นมาแล้วก็ฟาดไปที่ศีรษะ
สามครั้งเน้นๆเลยค่ะ จนแม่ค้าเนี่ยล้มหงายหลังหัวกระแทกพื้นค่ะโอ้โห
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
หน้าร้านขายของชำที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เนี่ยค่ะล้มลงไปเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณสุนันทาสว่างเนธค่ะ
คนขายของชำที่ล้มลงไปนี่แหละค่ะ
บอกว่าเธอกับผู้ก่อเหตุคนนี้ก็มีเรื่องบาดหมางกันนะคะเป็น
จริงแล้วเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่ามันนานมาแล้ว
ก็คิดว่า ผู้ก่อเหตุน่าจะเก็บเอาไปเป็นอารมณ์ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็เห็นเขานั่งดื่มเบียร์ตั้งแต่เช้านะคะ
จนตัวเองไปโรงพยาบาลไปถอนฟันกลับมา สิบเอ็ดโมงกว่าก็ยังดื่มเบียร์อยู่
แล้วก็สั่งซื้อเบียร์ขวดนึงจะให้ไปส่ง
แต่เธอก็ให้สามีไปส่งแทน
สักพักนึงเขาเดินมาที่ร้านอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะ
ขอซื้อน้ำแข็งคุณนัทพงศ์ขอซื้อน้ำแข็งห้าบาท
ก็หันหลังไปจะตักน้ำแข็งให้เนี่ยอันนี้หันหลังไปจะตักน้ำแข็งจังหวะนี้ค่ะ
เธอก็เอาขวดเบียร์ที่ซ่อนไว้ที่เอวออกมาแล้วกระหน่ำตี
โดยบอกว่าเนี่ยไปว่าเขาอย่างโน้นอย่างนี้ค่ะ เขาก็สั่งน้ำแข็งห้าบาท นี่ก็ไม่ได้คิดอะไร

ก็ยืนเดินมาจะมาจะมาหยิบน้ำแข็งให้เขาเขาก็ซัดเลยซัดเสร็จไม่ได้ตั้งหลักมัน
ก็เลยล้มฟาดไปสองทีมั้งเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้รู้สึกนะแต่ตรงนี้มันบวม
เขาเหน็บขวดมาจากบ้านเลยนะ

ดงว่าต้องกินไปสักสองสามขวดแล้วตึงแล้วแหละ

ก็บอกเขาตีปากหมายถึงว่าเราปากดีว่า

ก็เจ็บนะเพราะว่าเมื่อกี้ดูที่เกิดเหตุ

ทางคุณสุรัตน์บุญโตหรือเขาเรียกกันว่าป้าเม้าเนี่ยนะคะ
ก็จริงแล้วจริงแล้วสองคนนี้เขาเป็นญาติกันนะ
ป้าเม้ามีศักดิ์เป็นหลานสะพ้ายของผู้บาดเจ็บนะ
เธอบอกว่าเพิ่งดื่มเบียร์ไปสองขวดครึ่งยังไม่เมาหรอก

แล้วที่ก่อเหตุนี่คือตั้งใจไปเลย
บอกว่าจะไปตีปากนางสุนันทา
เพราะว่าชอบนินทาแล้วเธอก็เกิดความแค้น
รอโอกาสนี้มานานแล้วเนี่ยยอมรับแบบนี้เลยค่ะ
บอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยยอมรับว่าเคยขายยาบ้า
ตอนปีสี่หกแล้วก็เอาเงินมาสร้างบ้าน

แล้วผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจบ้าน
ตัวเองประจำเลยเดือนหนึ่งเนี่ยสี่ห้าครั้งสี่ห้ารอบ

น่าจะมาจากการขายยาเสพติดนี่แหละเงินไม่บริสุทธิ์
แต่อยากจะบอกว่าที่มีกินมีใช้เพราะว่าเป็นเงินสามี
สามีเนี่ยทำงานเงินเดือน ห้าหมื่นหกหมื่น บาทไม่ได้ขายยาบ้าแล้วนะคะ
ถามว่าขอโทษไหมไม่ขอโทษค่ะเพราะว่าเธอบอกว่าสมควรโดน
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งความเรียกค่าเสียหายก็เรียกไปแต่ถ้าเรียกแพงก็จะผ่อนจ่ายให้

ไม่แจ้งความไม่สะใจพี่ตีปากดีกว่า เมื่อวานฉันนึกไม่ทันถ้าฉันนึกทันนะฉันเอาสักกระเบือตีปากมันจะอายยิ่งกว่านี้อีก ไม่ขอโทษด้วยแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะไกล่เกลี่ยด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเขาไปแจ้งความนะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายที่สพยท่าฉลอม
ซึ่งผู้เสียหายก็ไม่ยอมความค่ะ
อยากจะให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษตามกฎหมายด้วย
จริงแล้วเป็นญาติกันนะคะสองท่านนี้นะคะ